ได้เวลาครับสมาคมนิยมตัวเลขนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์มาขึ้นรถขึ้นรถนะครับ
ครับไปดูบรรยากาศที่บริเวณวังนาคินกำแพงเพชรนะครับ
พื้นที่หมู่สองตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คักตลอดทั้งวันครับคุณผู้ชมดูสิครับมีชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์นะครับ
แห่มาร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธพญานคราช
และพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาแบบโบราณอย่างคับข้าง ต่อมาช่วงหัวค่ำครับ
นายกฤษณพงศ์นาคจันทร์เป็นร่างทรงปู่นาคาราชครับ
แล้วก็เจ้าของสถานที่ท่านก็ร่วมทำพิธีต่างนะครับ
แต่จู่ครับคุณผู้ชมครับ มีชาวบ้านบางคนเกิดอาการแปลก
คล้ายถูกแฝงร่างนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับ
บางรายส่งเสียงร้องไห้ครับบางรายส่งเสียงสั่นเคลือ
จนทำให้ผู้เข้าร่วมพิธีเชื่อว่าน่าจะเป็นบริวารของพ่อปู่ศรีสุโธ
มาเข้าสิงร่างเพื่อเปิดบารมีแก่ผู้ศรัทธา
พอเสร็จพิธีแล้วนะครับชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขจากน้ำตาเทียน
เนี่ยฮะอยู่ในโอ่งเงินโอ่งทอง

จะรับโชคกันแบบถ้วนหน้าครับ
ที่วัดหนองขานางอำเภอท่าตะโกค่ะ
นี่ชาวบ้านเข้าไปกันเยอะแบบนี้นะคะรวมถึงนักเสี่ยงโชคด้วย
พากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปหล่อไอ้ไข่
พร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้กลับไปแก้บนด้วยนะคะ

มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ด
รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบใบ
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะหลังจากนั้น
เสร็จปุ๊บก็จุดประทัดขอเลขต่อเลยจ้ะ
ก็ได้เลขใหม่นะเลขชุดใหม่ของเลขปลายหางประทัด
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปเสี่ยงดวง
ส่วนน้องหนูคนนี้ล้วงอะไรล่ะ
ล้วงไข่ในหายแบบนี้ได้เลขอะไรล่ะ
นั่นแหละค่ะสี่หกศูนย์เห็นไหมคะ

บริสุทธิ์เด็กจะนำโชคนะ
เห็นขึ้นหน้าจอไหมเป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะจ๊ะ
ตามนั้นเลยนะครับส่วนที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว อะไป
ไปต่อนี่มีกลุ่มชาวบ้านคณะนางรำนะไปรำถวายเจ้าแม่จันเทวีครับ
แล้วก็นี่แก้บนนี่ใส่สบายสีเขียวเนี่ยแล้วก็เขาบอกเขาเคยขอพรแล้วประสบความสำเร็จสมปรารถนา
นะฮะก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
เด็กก็มาลำด้วยผู้ใหญ่ด้วยเด็กด้วยนะฮะนี่น้องก็ลำตามผู้ใหญ่กันไป
ประวัติของแม่จันเทวีเนี่ยในพงศวดารโยนกระบุว่าเป็นธิดาของเจ้าเมืองน่าน
ซึ่งถูกยกให้เป็นมหาพระมเหสีของพ่อขุนเจืองพันมิกราชวีรกษัตริย์ผู้สร้างเมืองพะเยามากว่าเก้าร้อยปี
แล้วก็มีการสร้างรูปปั้นเอาไว้แบบนี้คนก็เลยต้องไปขอพรจากท่าน
ท่านก็ให้พรแล้วก็กลับไปแก้บนแบบนี้นะครับ